กลับมาช่วงนี้มาดูข่าวใหญ่ที่ตอนนี้ถูกตีแผลไปทั่วโลก
กรณีที่นักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษอายุ ยี่สิบเก้า ปีเข้ามาเที่ยวที่เกาะเต่า
บริเวณหาดสายรีจังหวัดสุราชธานีของประเทศไทย
แล้วกลับไปที่อังกฤษไปบอกสื่ออังกฤษบอกว่าเธอถูกข่มขืน
แล้วก็ตอนนี้ตำรวจไทยก็มีการตรวจสอบเรื่องนี้คืออย่างเข้มข้นเลย
ล่าสุดวันนี้ค่ะพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
ลงพื้นที่ไปด้วยตัวเองเลยนะคะไปตรวจสอบหน่อยซิว่า
เอ๊ะมันมีหลักฐานอะไรที่น่าจะเชื่อได้ว่ามีร่องรอยของการถูกข่มขืนจริงหรือเปล่า
ปรากฏว่าวันนี้คุณสุภาษาราตลอดทั้งวันที่ท่านเดินทางลงพื้นที่
ท่านบอกเลยนะว่าก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติ
ไม่ได้มีหลักฐานอะไรที่มันจะเชื่อได้ว่าเธอคนนี้ถูกคมขืนค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมวันนี้พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน
รองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานกลาง
สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เดินทางลงพื้นที่
ไปที่บริเวณหาดสายรีเกาะเต่าจังหวัดสุราชธานีนะคะ
ไปตรวจสอบคดีนี้ก็คือเธออ้างว่ามาเที่ยวที่เกาะเต่าสุราธานี
สักประมาณช่วง๒๕ ๒๖แล้วเธอไปประสบเหตุก็คือถูกข่มขืน
รองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวบอกว่าเบื้องต้นจากการลงพื้นที่
ตรวจสอบที่เกิดเหตุยังไม่พบว่ามีหลักฐาน
ที่อาจจะนำไปสู่มูลเหตุเรื่องของการข่มขืน
แต่รองโจ๊กบอกว่าถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษคนนี้
ที่อ้างว่าเธอถูกคมคืน มีหลักฐานใหม่แสดงว่าถูกคมคืนจริง
ท่านก็แนะนำเลยนะบอกว่าให้เอากลับมาให้ตำรวจ
แล้วจะนำตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้
บอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
และช่วงเช้าได้มีการติดต่อไปที่สถานทูตอังกฤษ
เพื่อประสานขอข้อมูลจากนักท่องเที่ยวที่ถูกอ้างว่าเธอถูกคมคืน
ซึ่งตัวแทนทูตอังกฤษก็บอกว่าตอนนี้ก็ไม่สามารถติดต่อเธอได้เหมือนกันนะ
คุณผู้ชมฟังเสียงรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวกันหน่อยค่ะ
ถ้าหากว่าผู้เสียหายเขาเดินทางมาพบแล้วเอาหลักฐานมามาแจ้งความ
นะครับและมีหลักฐานที่แสดงอื่นๆนะครับหลักฐานใหม่อื่นๆ
ไม่มีอะไรที่ยืนยันได้เลยว่ามีการข่มขืนเกิดขึ้น
ไม่มีอะไรที่ยืนยันได้เลยว่ามีการวางยาเกิดขึ้นในชั้นนี้นะครับ
แต่ถ้าผู้เสียหายมีความประสงค์และเดินทางกลับมา
ร้องทุกข์แจ้งความดำเนินคดีอาญา ตัวเป็นใคร เราก็ดำเนินคดีหมด
ก็ชัดเจนมากขึ้นค่ะแล้วก็ทำให้เราคนไทยแล้วก็ต่างชาติเองที่เขาจะมาเที่ยวในไทยเนี่ยก็สบายใจได้มากขึ้นนะคะ

ท่านก็ลงพื้นที่เองแล้วก็ยืนยันเลยนะคะ

ไม่พบหลักฐานร่องรอยว่า
มีการข่มขืนเกิดขึ้น

เธออ้างว่าเธอถูกคมคืนไม่สบายใจ
มีหลักฐานใหม่ที่ยืนยันว่าเนี่ยฉันโดนข่มขืนจริงเนี่ย
ก็เอามาเอาหลักฐานมาเดี๋ยวจะหาตัวคนผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้นะคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวบอกด้วยนะคะว่า

ที่มีข่าวบอกว่าเดินทางมาที่เกาะเต่าอีกครั้งแล้วก็
ฝากไปแจ้งกับเจ้าของโฮสเทลบอกว่าเธอโดนข่มขืนนะ
เรื่องนี้นะคะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
คือก็ไม่เกี่ยวกันนะเพราะว่าเธอบอกว่า
แฟนของผู้เสียหายทำร้ายร่างกายก็คือไปต่อย
อันนี้มันคือเป็นความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้น
เป็นเรื่องนอกสำนวนนะไม่เกี่ยวกับสำนวนนี้นะ ค่ะ
จะทำได้เร็วช้าแค่ไหนขึ้นอยู่กับตัวผู้เสียหายเองนี่แหละ
จะเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือไม่
อยากให้สงสารเจ้าหน้าที่ไทยเพราะตอนนี้ก็อยากได้คำตอบเหมือนกัน
คือไม่ใช่สงสารเฉพาะเจ้าหน้าที่ไทยนะคะ

รายได้หลักของเรานอกจากเรื่องของการส่งออกแล้ว

ชาวเกาะเต่าชาวเกาะพงันก็อยากได้คำตอบเช่นเดียวกัน